พอทำงานมาทั้งปีแล้วปุ๊บพอสิ้นปีปุ๊บ

นี่พูดนี่คือยังไงคะไหนบอกให้ชัดสิ พูดตามข่าว

เขาไม่ยอมเขาบอกว่าประท้วงเลย

ต้องได้มากเหมือนที่เคยได้

คือเขาก็หวังไงว่าสิ้นปีเขาจะได้เงินตรงนี้
เอาไปทำนู่นทำนี่ใช้จ่ายในครอบครัวใช้หนี้ใช้สินกันไปนะครับ
ตะบนท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
รวมตัวกันกว่า หนึ่งพัน คนเลยนี่ประท้วงที่บริเวณสนามย่าภายในของโรงงาน
หลังจากที่บริษัทเลื่อนประกาศตัวเลขเงินโบนัสประจำปี สองพันห้าร้อย
จากเดิมเนี่ยต้องประกาศแล้วแต่เลื่อนไปเป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

ก็เลยนัดรวมตัวกันประท้วงเลยตั้งแต่เช้าของวันอังคารที่ผ่านมา

เรียกร้องต้องจ่าย หนึ่งจุดห้า เดือนหรือว่าเดือนครึ่ง
แล้วบวกเงินเพิ่มอีกสี่หมื่นบาท
ถ้าไม่ได้ตามนี้ก็จะประท้วงกันต่อไป
ช่วงบ่ายของเมื่อวานผู้บริหารซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น
ก็มีการโทรศัพท์เข้าไปที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
บอกว่าเนี่ยมีกลุ่มคนงานนำกุญแจมาคล้องล็อกปิดทางเข้าออก
ผู้บริหารเกรงว่าตัวเขาเองจะไม่ปลอดภัย
จากเหตุการณ์ที่ประท้วงของกลุ่มพนักงานดังกล่าว
ทำให้สถานทูตก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำกำลังเข้าไปเลยไปช่วยที่โรงงานนี้
ต่อมาก็มีทั้งทหารตำรวจกองร้อยอาสารักษาดินแดนสองร้อยนาย
ก็นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือผู้บริหาร
คือตอนแรกเขาล็อกไม่ให้ผู้บริหารออกจากโรงงาน
เขาก็แบบอ้าวทำยังไงดีก็เลยโทรไปแจ้ง
ทีนี้พอกำลังมาก็ช่วยผู้บริหารออกไปจากโรงงานก่อน
โดยที่ไม่ได้มีการเกิดเหตุการณ์ประทะกันขึ้น
แล้วก็มีการตั้งโต๊ะเจรจาเอาผู้บริหารโรงงานมานะฮะ
เอาทางด้านของนายอำเภอศรีมหาโพธิมา
คือนายพงศิษย์เนื่อนจำนง
แล้วก็นายสุมระว่องวายเป็นเจ้าหน้าที่สวัสดิการ

พร้อมเอาตัวแทนของกลุ่มพนักงานมาแปดคน

ทางกลุ่มตัวแทนพนักงานออกมาพบกับกลุ่มพนักงานที่รออยู่ด้านนอก
พร้อมกับแจ้งผลการเจรจาเบื้องต้นบอกว่า
ฝ่ายบริหารของโรงงานจะยอมจ่ายโบนัสให้ทุกคน
ต่อรายรายละสองหมื่นบาท
หรือ สองจุดห้า ตามอายุงาน
ซึ่งในคืนที่ผ่านมาเนี่ยเจรจายังไม่ยุตินะครับ

รออยู่ว่ามันจะได้อย่างที่เขาต้องการหรือเปล่าอยากได้อีก
อยากให้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็เงินเพิ่ม สี่หมื่น บาท

คนเคยได้ก็อยากได้เหมือนเดิม

กำไรปีนี้มันได้ตามเป้าหรือเปล่า

ยังไงก็ต้องปรีประนอมคุยกันเจรจาตกลงกันให้ได้นะคะ